บริษัทยาฮูผู้ให้บริการอีเมลในสหรัฐก็ยอมรับนะครับว่า
จรกรรมข้อมูลผู้ใช้บริการราว ห้าร้อย ล้านรายเมื่อ สอง ปีก่อน
พร้อมกับระบุว่าเป็นฝีมือของแฮคเกอร์
ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลต่างชาติ
แต่ไม่ได้ชี้ชัดลงไปว่าเป็นประเทศใด
สำหรับข้อมูลที่รั่วไหลออกไปก็ประกอบไปด้วยข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้บริการ
ทั้งชื่อและอีเมลหมายเลขโทรศัพท์วันเกิด
ข้อมูลคำถามยืนยันตัวตนและคำตอบที่ลูกค้าได้ตั้งขึ้น
เพื่อความปลอดภัยในการเข้าใช้งาน
แต่ว่าไม่รวมถึงข้อมูลในบัตรเครดิตของลูกค้า
ยืนยันว่าได้เข้าไปสอบสวนกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
เรื่องนี้เป็นข่าวมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม
เกิดกรณีดังกล่าวขึ้นจริงและข้อมูลที่รั่วไหลออกไป
ร้ายแรงกว่าที่คิดเอาไว้ในตอนแรก

ระบุว่าการโจมตีครั้งนี้น่าจะมีรัฐบาลต่างชาติ

เนื่องจากรูปแบบการจรกรรมข้อมูลไม่แตกต่าง

กับหน่วยข่าวกรองของรัสเซียก่อนหน้านี้

หากไม่เคยเปลี่ยนเลยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จากนี้ไม่ควรใช้รหัสผ่านเดียวซ้ำกัน
สำหรับบัญชีออนไลน์ต่างเนื่องจากว่าหากแฮคเกอร์
ก็อาจจะเข้าถึงบัญชีอื่นที่ใช้ข้อมูลประจำตัวเดียวกันด้วยเช่นกันนะครับ
สำหรับรหัสผ่านนะครับก็ควรที่จะพิจารณาตั้งเป็นวลีแทนคำเดียว
เลี่ยงการใช้รหัสผ่านที่คาดเดาได้ง่าย

หรือว่าหากจำไม่ได้นะครับก็แนะนำให้ใช้แอปพลิเคชัน
จัดการบันทึกข้อมูลและก็คำตอบช่วยจำแทน
จากนี้ก็ยังแนะนำให้ผู้ใช้งาน
เข้าไปเปลี่ยนคำถามความปลอดภัยเมื่อลืมรหัสผ่าน
ขณะเดียวกันผู้ใช้งานก็ควรที่จะตื่นตัวอยู่เสมอ
ด้วยการตรวจสอบกิจกรรมในบัญชีออนไลน์
และควรระมัดระวังในการกดลิงก์น่าสงสัย
หรือว่าดาวน์โหลดข้อมูลจากที่อยู่อีเมลที่ไม่รู้จัก
สิ่งสำคัญก็คือควรเปิดการยืนยันตัวตนผ่าน สอง ขั้นตอน
รหัสใช้แล้วทิ้งก่อนเข้าสู่บัญชีออนไลน์ของตัวเอง
เพื่อความปลอดภัยอีกขั้นที่เพิ่มมากขึ้นครับ